เรื่องนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวอาหารการกินที่แปลก
บางเมนูถึงกับงงว่ามันกินได้ด้วยเหรอเนี่ย
เมนูที่เราพูดถึงคืออะไร
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูตุ๊กแก่ทอดและย่าง

หนังมันเออไม่ใช่หนังมัน
หนังตุ๊กแก อืม

ขอบอกเลยว่าเป็นการกินที่ดูน่าอร่อยเลยทีเดียว
สาวคนนี้เป็นนักกินอาหารโชว์ทางยูทูป
ที่มีชื่อช่องว่าอีหลา เอ เอส เอ็ม อาร์
โดยคลิปที่เป็นกระแสของเธอก็คือคลิป

กินเมนูพิษดารอย่างเมนูตุ๊กแก่ทอด
และตุ๊กแก่ย่างตัวใหญ่เบอร์เริ่ม
จำนวนประมาณสิบตัว
คลิปนี้ทำให้คนที่ไม่เคยกินเมนูนี้
ต่างมีข้อสงสัยกันว่า
เอ๊ะมันกินได้จริงใช่ไหมล่ะครับ
รายการตลอดข่าวจึงได้ตอบแทนสาวคนนี้ว่า
ตุ๊กแก่ทอดและตุ๊กแก่ย่างสามารถทานได้
โดยจะต้องนำตุ๊กแกมาล้างทำความสะอาด
วักไส้ออกมาและนำไปผ่านความร้อนเสียก่อน
จึงจะสามารถทานได้
และอีกหนึ่งเมนูแปลกนั่นก็คือพญาปลวกย่าง นี่นี่คือเอิ้นว่าหางพญาปวกเด้อพี่น้องเด้อสิมีแม่พญาพ่อพญาบ่แม่นหมอลำซิ่งต่อก่อนนะพี่น้องนี่แหละพี่น้อง
พญาปวกสูตรยอดโปรตีน
ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือไข่ปลาหมึกนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือเมนูพญาปลวกย่าง
ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูสุดแซ่บและหากินได้ยากของคนภาคอีสาน
และที่มันหายากก็เพราะว่าเราจะไปขุดขุดหานางพญาปลวกจากรังขนาดใหญ่เท่านั้น
ถึงจะได้พญาปวกตัวอ้วนกลมใหญ่แบบในคลิปได้
เมื่อได้มาแล้วก็ต้องนำไปล้างทำความสะอาดก่อนนำมาประกอบอาหาร
ส่วนการประกอบเมนูอาหารก็สุดแสนจะง่าย
คุณจะนำไปทำเมนูหมกพญาปลวกหรือนำไปห่อใบตองย่างไฟแบบในคลิปก็ได้นะครับ
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ทานเมนูสุดแสนจะอร่อย
โดยเนื้อของพญาปลวกนั้นจะมีรสมันเนื้อแน่นคล้ายกับทานหนอนรสด่วนนั่นเอง
เอางี้เลยเหรอ ใช่นี่แหละของแปลกที่บางคนเขาชอบ
นะแต่จะบอกอย่างนี้ของแปลก